สรุปว่าฟังข่าวนี่ก็ต้องมีสตินะ
สองข่าวเนี่ย อ่านข่าวเองก็ต้องมีสติเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดเจอแบบ อ่าฮะ
มานะ ในคอนโดนะ แล้วมาเปิดประตูห้องมาเที่ยวบิดประตูห้องแบบนี้ค่ะครับ ครับ เดินออกมาแล้วดูดิ เอาไม่ได้ถอดเสื้ออย่างเดียวโอ้โฮ
กางเกงก็ไม่ใส่ใส่กางเกงลิงตัวเดียวแบบนี้
แล้วมืออยู่ที่เป้าตลอดเวลาเลยอะ มือเนี่ย เอาเข้า
คุณผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น

ก็เงียบไม่เห็นจะประกาศเตือนอะไรเลย
บอกว่าอยู่คอนโดโคตรน่ากลัวเขาใช้คำนี้เลยค่ะ
น้องสาวผมเนี่ยล็อกประตูห้อง

แล้วเขาไม่อยู่ห้องไงถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้นะ
ดูโพสต์เขาสิโพสต์เขายาวเหยียดเลยนะถามว่า
ถ้าเกิดคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณอยากให้นิติคอนโดทำยังไง

ติดป้ายประกาศเลยระวังภัยให้กับลูกบ้านรายอื่นได้ทราบ

ไม่ติดป้ายอะไรเดี๋ยวลูกบ้านกลัวเดี๋ยวลูกบ้านย้ายออก
คุณนิติเลือกข้อสองนิติไม่ประกาศเตือนอะไรเลยค่ะ
จะได้รับผลกระทบนี่มีคนเช่าอยู่หกสิบกว่าห้อง
เอ้าแล้วทำไมถึงไม่นึกถึงคนที่เขาจ่ายตังค์ซื้อคอนโดบ้าง

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาอยู่ที่คอนโดนี้

ถ้าเกิดมาติดป้ายมันเหมือนกับว่าอ้าวมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเรื่องนี้นะตำรวจที่สอนอทุ่งสองห้องอะ
เอาตัวผู้ชายคนนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ปรับด้วยโดนปรับไปห้าพัน
ตำรวจดันเอาใบลงบันทึกประจำวันเนี่ยให้ผู้ชายคนนี้กลับไป
สวยแล้วซวยยังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม
เพราะว่าฝั่งห้องผู้เสียหายน่ะผู้หญิงน่ะนะ
มีทั้งบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประจำตัวประชาชน
คือตำรวจเอาให้ไปเลยไม่ได้ปิดบังข้อมูลอะไรเลยค่ะ
ตอนนี้ฝ่ายผู้หญิงเขาย้ายออกไปจากคอนโดนี้แล้วนะ

ผู้ชายคนนี้มันรู้ข้อมูลของเขาแล้วไง

นักข่าวของเราก็เลยโทรไปคุยกับเจ้าของโพสต์

ว่าเจ้าของโพสต์เล่าเรื่องนี้ให้กับนักข่าวฟังว่าไงค่ะ คนร้ายไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เสียเทียบปรับครับที่สนทุ่งสองห้องเรียบร้อยนะครับแล้วผมย้ายออกแล้วเมื่อวานนี้เจ้าของห้องคนร้ายมา
ก็บอกแล้วว่าย้ายออกไล่คนร้ายออกไปแล้ว คนร้ายก็อยากจะโทรมาขอโทษแต่ผมบอกไม่ไม่ไม่ต้องขอโทษมันจบไปแล้วคดีความคดี
ความจบไปแล้ว เพราะผมผมเข้าใจว่าเอออาจจะขาดสติมึนเมาแล้วก็อย่าให้เขาทำผิดอีกนะครับ ส่วนส่วนที่สงสัยมัน
สองอย่างก็คือนิติทำไมไม่ทำเรื่องอะไรเลยกับตำรวจทำไมเปิดเผยข้อมูลผมอยากให้เปลี่ยนแปลงนิติ
คือถ้าสมมุติคุณจ่ายค่าเช่าแค่หลักไม่ถึงหลักหมื่นนะครับ
แต่เราได้มิติคอนโดที่คุณภาพเท่ากับราคาคอนโดหลายๆหมื่นมันดีกว่าไหมครับ
โอ้ยผู้ชายคนนี้สรุปว่าวันนั้นเขาเมาเขาขาดสติ
แล้วเขาก็โทรมาขอโทษทางฝั่งผู้เสียหายแล้วนะคะ
เนี่ยทีนี้คุณผู้ชมไอ้ประเด็นที่บอกเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากเลยอะ
ทำไมนิติถึงไม่จัดการอะไรไม่ปกป้องลูกบ้านเลยอันนี้หนึ่ง
สองแล้วตำรวจให้ใบลงบันทึกประจำวัน
ให้กับฝั่งคนเกาะเหตุไปได้ยังไงข้อมูลส่วนตัวของผู้เสียหายก็อยู่ในนั้น